ดิฉันมีคำถามจะถามคุณที่ฉันอยากรู้ว่านอกจากอ่านข่าวแล้ว
คุณไม่ได้ไปรับจ๊อปอาชีพเสริมเป็นแอดมินเพจของสพบังปลาม้า
ใช่ไหม เพราะว่าคือก็เห็นว่าคุณดอมเนี่ยคารมคมคาย ทำไมอะ
เรื่องของแคปชั่นอะไรอย่างนี้มันจะมีคำคล้องจองอะไรเยอะ
เพราะอะไรรู้ไหมที่เพจสพบังปลาม้าเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนคุณผู้ชม
คือโพสต์แต่ละอย่างมานี่อยากเห็นหน้าแอดมินเหลือเกินอันนี้
ที่เอาให้คุณผู้ชมดูหน้าจอนี่คือโพสต์ล่าสุดเลยนะ

คิดจะพักคิดถึงโปรลิส
กินฟรีอยู่ฟรีดูแลดีตลอดวัน
นี่ ได้ได้

เดี๋ยวก่อนอันนี้น่าจะโดนคุมตัวแล้วล่ะ
แล้วยังมีอีกนะอันที่เป็นตำรวจสามนายอะค่ะ ครับ
ยืนเรียงอยู่หน้าห้องขังนี่นี่ภาพนี้
หากน้องเบื่อแล้วข้าวผัดราดแกงลองมากินข้าวแดงในห้องขังของเราไหมล่ะ
ไม่ธรรมดาจริงนะแอดมินยังไม่หมดอีกนะยังมีอีกยังมีอีกตอนเคารพธงชาตินี่นี่นี่นี่
พร้อมพิทักษ์ความปลอดภัยของทุกคน

ไม่ใช่คนที่เข้มแข็งมาก
แต่ก็ไม่ได้ยากที่จะปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคุณตลอดคืน
ขอให้ทำได้ตามที่ว่านะตำรวจนะ
แล้วก็มีอะไรอีกคะตำรวจสองนายที่ยืนอยู่หน้าห้องขังนี่นี่นี่
นอนให้อิ่มกินให้หลับขับถ่ายให้เต็มที่บริการฟรียี่สิบสี่ชั่วโมง
แม้การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าแต่ตำรวจบางปะมะรักคุณเท่าจักรวาล
โอ้โห เชิญข้างในครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ใช่ไงแล้วภาพโบกรถหน้าโรงเรียนกายพร้อมใจพร้อมโบกหน้าโรงเรียนต่อไป
นี่ไงคนเลยอยากรู้ว่าแอดมินน่ะคือใครทำไมดูแบบมุกเยอะ คารมคมคลาย ครับ
ดูเหมือนกับแบบเป็นเจ้าพ่อแคปชั่น
แต่หลังจะมีบ่อยนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมว่าอาจจะเป็นบริษัทหรือเป็นสำนักงาน
หรือบางทีก็เป็นสภก็มีนี่แหละสพสนนี่แหละ
จ้างคนข้างนอกมาเป็นเป็นแอดมินก็มี เออมาดูแลโซเชียลมีเดียในการกระจายข่าว พี อาร์ แบบนี้ไง อ่า

ไม่มีเลย แต่ติดต่อได้